จากที่ตำรวจเขาสงสัยว่า
ชาวต่างชาติจะฆ่าผู้หญิงชาวน่าน
ที่ตั้งคันได้สี่เดือนหรือเปล่า

เพราะว่าเริ่มต้นที่ตำรวจเขานะครับ
ไปเห็นหลักฐานว่าสามีคนนี้เอาฟูกที่นอน

ไกลจากหมู่บ้านไปประมาณสิบกิโลเมตรได้นะครับแล้วก็มีการขยายผลไป ล่าสุดไปจับสามี
ภาพว่าเขาทำจริงฮะนะฮะ ไปดูนาทีที่ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวนะครับผู้ชายคนนี้ ตำรวจที่ไหนไปบ้าง
ตำรวจชุดสืบสวนกองประชาการตำรวจภูทรภาคห้า
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ครับ ชื่อเจสันแมทธิวบาวเซอร์ อายุ สามสิบสอง ปี เขาสัญชาติอเมริกันครับ
หลังจากเขาก่อเหตุฆ่านางสาวพิชชาพรคิดชอบหรือว่าส้มโออายุสามสิบสองปี
ภรรยาของเขาเองนั่นแหละแล้วตั้งคันอยู่ด้วย
แล้วก็หนีมากบดานอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ตำรวจติดตามตัวจนสืบทราบว่านายเจสันมากบดานอยู่กับคนรู้จัก
เป็นชาวต่างชาติด้วยกันแหละที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งนะฮะ
แล้วก็นำกำลังเข้าจับกลุ่มไปพบรถจักรยานยนต์สีแดง
ที่ขี่หนีมาจากจังหวัดน่านมาเชียงใหม่เนี่ยฮะ
ตำรวจสอบเครียดกว่าหนึ่งชั่วโมงครับ
เจสัน ทนแรงกดดันไม่ไหวรับสารภาพว่า
ใช้มีดเนี่ยจ้วงแทงภรรยาที่หน้าอกสองแผลนะฮะ
นี่จังหวะที่เราทำภาพเนี่ยครับแทงไปแล้ว
แล้วก็เอาศพใส่ถุงดำยัดใส่ถังปิดปากถังด้วยเทปกาว
แล้วนำขึ้นรถกระบะสีส้มเอาไปทิ้งในป่าละเมาะ
ย่านโรงเรียนบ้านศรีเกิดในอำเภอเมืองน่านฮะ
แล้วเขาก็ขับรถกระบะเนี่ยกลับมาเปลี่ยนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
แล้วก็ขับหนีต่อไปที่เชียงใหม่นี่คือเอารถกระบะออกมา
เอาถังขยะสีเขียวไปทิ้งในป่านะครับแล้วก็มาเปลี่ยนรถเอามอเตอร์ไซค์หนีไป
ตำรวจขยายผลนะคุณผู้ชมครับไปค้นหาถังเมื่อกี้ที่เราจำลองเนี่ยนะครับ
ที่จังหวัดน่านจนไปเจอจริงๆนี่นี่คุณผู้ชมเขาล้อมสีเหลืองเอาไว้นะฮะ เนี่ยฮะ
เป็นถังขยะสีเขียวถูกปิดด้วยเทปสีน้ำเงินปิดฝาถังอย่างดีเลยนะฮะ
เอาไปซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ขนาดใหญ่ครับ ซึ่งมีกิ่งไม้เนี่ยดันฝาถังเอาไว้ไม่ให้มันเด้งเปิดออก
เมื่อเจ้าหน้าที่ถางย่าออกครับจู่ฝาถังเปิดออกมาแล้วตกใจกันหมดเลยอะไรรู้ไหม
ขาผู้หญิงโผล่พลวดออกมาครับคุณผู้ชมฮะ นี่แหละฮะชี้ออกมานอกถังเลย ค่ะ
และเป็นศพของนางสาวโอครับ แล้วก็มีลูกในท้องด้วย นะฮะ
ซึ่งคนนี้แหละเป็นภรรยาของนายเจสันจริงครับ
คุณผู้ชมครับก่อนที่จะจับนายเจสันได้เนี่ยเจ้าหน้าที่ระดมกันค้นหาศพหลายจุดนะครับ
ไปดูในหนองน้ำไม่มีไปดูในป่าไม่มีแล้วมันมีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นฮะ
คือระหว่างค้นหาอย่างไร้วี่แววนะนายสมชาติสุขทั่วญาติท่านผู้ใหญ่บ้าน
เอาทูบมาสิบสองดอกจุดครับ จุดแล้วขอเจ้าที่เจ้าทาง
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะทันทีที่ทูบปักลงดินครับ
ก็มีเสียงวิทยุสื่อสารรายงานบอกว่า จับนายเจสันได้แล้วที่เชียงใหม่ครับ
นะคะ ทีนี้คุณผู้ชมสำหรับนายเจสัน
ผู้ต้องหาหรือฆาตกรคนนี้นะคะ เดิมทีเดียวเนี่ยเขาเป็นโปรแกรมเมอร์ของบริษัทผลิตอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ
จากนั้นก็เดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็ไปพบรักกับผู้หญิงสาวชาวน่านก็คือผู้ตายนั่นแหละ
จากนั้นเจสันบอกว่าเขานะขายทรัพย์สินทั้งหมดที่มีที่สหรัฐอเมริกา มาซื้อที่ดินซื้อบ้าน ให้กับ ผู้ตายคนนี้แล้วพาไปเที่ยวหลายประเทศค่ะ
จากนั้นเมื่อกลับมาอยู่ที่บ้านจังหวัดน่านเนี่ยนะคะผู้ต้องหาอ้างแบบนี้บอกว่าคือน่าจะเป็นปมเหตุที่ทำให้เขาโกรธ
แล้วก็ลงมือสังหารภรรยาตัวเอง เจสันอ้างบอกว่าภรรยาชาวไทยก็คือคุณส้มโอเนี่ย
หาเรื่องทะเลาะอยู่บ่อยครั้งค่ะ พยายามไล่เขาให้กลับประเทศครับ
เขาบอกว่าเอ้าผมเนี่ยจะกลับได้ยังไงในเมื่อผมขายทุกอย่างแล้ว ขายทุกอย่างที่ สหรัฐอเมริกา เพื่อ ที่ตั้งใจจะมาอยู่กับ คุณที่เมือง ไทย แล้วแล้ว คนคิดจะไป ไหนต่อไป police
แล้วผมเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้วแล้วผมจะกลับไปอยู่สหรัฐได้ยังไงคราวนี้พอโดนไล่บ่อยไล่บ่อยเจสันก็เลยเกิดความโกรธแค้นค่ะ
ตัดสินใจลงมือสังหารภรรยาตัวเองนะคะ แล้วตลอดเวลาที่สอบปากคำผู้ต้องหาคุณผู้ชมคะ
ร้องไห้นะ ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาค่ะนี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่ตำรวจที่หางดงที่เชียงใหม่ที่
จับกุมตัวได้สอบปากคำนายเจสันนะคะ คดีนี้พลตำรวจตรีมงคลสัพพวผลผู้บังคับ
เป็นคดีที่หดเยี่ยมมากสะเทือนใจมาก
ผู้ก่อเหตุลงมือฆ่าแล้วก็เปลือยศพอย่างเลือดเย็นนะคะ
ตำรวจได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วนะคะพร้อมกับขอออกหมายจับ
คืออย่างนี้ตามกระบวนการยุติธรรมถึงแม้ว่าจะไปจับตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
แต่ว่าตามกระบวนการก็ต้องมีการขอสารอนุมัติออกหมายจับ
เพื่อไปประกอบในสำนวนคดีนะคะ
มั่นใจว่าผู้ก่อเหตุจะได้รับโทษสูงสุดอันนี้ผู้การจังหวัดน่านบอกนะคะ
เพราะว่าหลักฐานทุกอย่างมันมัดเลยค่ะ
ด้านของญาติของผู้ตายหลังจากที่ทราบข่าว
ก็เดินทางมาดูศพหลานนี่ค่ะ
จูงไม้จูงมือมาแบบนี้นะคะโดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยโอ้โหทำใจไม่ได้เลยค่ะ
ทันทีที่เปิดฝาฝาถังสีเขียวเนี่ย

ใจจะขาดค่ะยากที่จะทำใจนะคะ
นี่ค่ะไอ้กั้นเนี่ยก็คือ

ตลอดเวลาคุณแม่ก็พยายามไม่คิดว่าลูกจะเป็นอะไรไหม
หรือเขาแค่โดนลักพาตัวไปหรือยังไง
ลูกกับหลานต้องอยู่พยายามคิดอย่างนั้นนะ
พยายามไม่ได้คิดว่าแบบมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้สุดท้าย

ในแง่ดีแต่สุดท้ายกลายเป็นว่า
นายเจสันฆ่าลูกสาวของคุณแม่จริงนะคะ
แม่บอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าเจสันจะเป็นคนลงมือฆ่า
ภรรยาของตัวเองแล้วก็หลานที่อยู่ในท้องได้อย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
แม่ย้ำกับเราเลยนะคะว่า
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
เจ้าหน้าที่จะเอาโทษถึงที่สุดเลยค่ะ
ไม่คิดว่าเขาจะทำถ้ากล้าทำขนาดนี้

เพราะเวลาเขามาญาติพี่น้องก็ดีต่อเขาทุกคนค่ะ

มีอะไรอยากบอกหลานสาวไหมครับสำหรับที่เกิด

เขาไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ไม่ใหญ่แล้ว

ก่อนที่เจสันจะมาก่อคดีโหดในครั้งนี้
กับฆ่าหันศพภรรยากับลูกในท้องเนี่ยคุณผู้ชม
ประวัติของเจสันไม่ธรรมดา

ตำรวจตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของเจสันเนี่ยโอ้โหมันมีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งคุณผู้ชมครับ
ในรัฐโคโรลาโดของสหรัฐมีการประกาศแจ้งข่าว
ดำเนินคดีกับนายเจสันและพวกตั้งแต่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อย
ตำรวจสกัดจับรถคันหนึ่งละเมิดกฎจราจรและปลอมแปลงป้ายทะเบียนรถยนต์
คนขับในขณะนั้นก็คือนายเจสันครับ
เจสันบอนเซอร์อายุสามสิบสองปีนะฮะคนนี้แหละ
เป็นผู้ต้องหาแล้วก็มีอีกหนึ่งคน
ซึ่งตำรวจจับได้พบอาวุธปืนเจ็ดสิบสองกระบอกในรถ
ขยายผลไปตรวจสอบโกดังแห่งหนึ่งมีปืนอีกเจ็ดกระบอก
มีทั้งไรเฟิลปืนสั้นปืนพก
แล้วก็ถูกดำเนินคดีครอบครองอาวุธปืนแบบผิดกฎหมาย
ครอบครองอาวุธร้ายแรงและก็ถูกดำเนินคดี
ในข้อหารละเมิดคำสั่งเจ็ดสิบสี่ครั้ง
ละเมิดคำสั่งคุ้มครองนะฮะเจ็ดสิบสี่ครั้งด้วยกันนะฮะ
ตำรวจไทยตรวจสอบไปเพราะว่าเจสันเคยมีคดีเรื่องของทำร้ายร่างกาย

แต่ว่าในคดีนี้ได้มีการปล่อยตัวชั่วคราว

แล้วเขาก็เดินทางมาที่ไทยตามขั้นตอนของกฎหมาย
คุณผู้ชมแล้วก็ไปพบรักกับผู้ตายที่ภูเก็ต
กันคบกันตั้งท้องก็ย้ายมาอยู่ที่นั่น
อย่างที่เขาบอกว่าเขาก็พยายามที่จะขายทุกอย่างแล้วก็มาตั้งรกรากแต่
สิ่งที่เขาพูดตำรวจก็ไม่ปากใจเชื่อ

เหตุการณ์นี้เป็นอันว่าจับได้แล้วเป็นสามีฆ่าหันศพภรรยากับลูกในท้องนะครับ
ปิดแฟ้มคดีนะคะที่เหลือ ก็เป็น กระบวนการยุติธรรมนะคะโหดเยี่ยม อืม